คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องชิงทองที่ลพบุรีกันหน่อยนะคะ ครับ
คือเมื่อเช้านี้เนี่ยทางครอบครัวของน้องไทตันก็มีการทำพิธีเก็บอัฐิ
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้อง
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็พ่อแม่บอกว่าจะไม่เอาเท่าอัฐิของน้องไปลอยอังคาร
เพราะว่ากลัวว่าหนาวก็เลยเอาไปฝังไว้ใต้ต้นโพใหญ่แทน
บรรยากาศช่วงเช้าก็จะมีการทำบุญนะคะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเลยมาที่วัดหัวช้าง
พ่อแม่บอกว่าเมื่อคืนหลังจากชาปนกิจไปแล้ว
ไทตันก็ไม่ได้มาหานะ ลูกคงไปอยู่ในพบภูมิที่ดีแล้วนะครับ
จริงอยากให้น้องมาหาคิดถึงลูกเหลือเกิน
ตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้ดีขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศเมื่อเช้าเนี่ย
มีการนำผลไม้มาวางเรียงเป็นรูปร่างมนุษย์นะคะ
ก็คือเอามะพร้าวเนี่ยวางเป็นศีรษะ
อยก็ทำเป็นแขนแล้วก็กล้วยทำเป็นมือและเท้าของน้อง ใช่ค่ะ ก็ตามพิธีกรรมนะฮะ
น้ำตาลเป็นลำตัวเนี่ยนะคะรวมถึงเอาเหรียญเหรียญบาทสามสิบสองเหรียญเนี่ยอันนี้เป็นอุบายธรรม
คืออยากให้น้องไปพร้อมกับร่างกายที่ครบ สามสิบสอง
อันนี้เป็นตามความเชื่อโบราณตามพิธีการแปรธาตุแล้วก็เป็นการทำบุญต่อบุญ
หลังจากนั้นค่ะก็นำของที่ใช้ในการทำพิธีเนี่ยนะคะไปทำบุญต่อ
เพื่อเอาไปทำอาหารหรือว่าไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น
ทีนี้พ่อกับแม่ของน้องไทตันเนี่ยค่ะ
ก็มีการพรมน้ำอบโรยดอกไม้ที่เท่าอัฐิจุดทูบคนละดอก
เพื่อบอกกล่าวให้น้องไปสู่สุขติไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
หลังจากนั้นก็ถวายสายสินให้กับพระสงฆ์สี่รูปนะคะ
สวดพิจารณาสังขารเพื่อสวดสอนคนที่อยู่สอนพ่อแม่ให้ปลงกับการเสียชีวิตของคนที่รัก
คนที่จากไปเพื่อให้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตแล้วก็ให้เศร้าน้อยลง
รวมถึงก็มีการถวายอาหารน้ำดื่มถวายปัจจัยต่างๆนะคะ
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล หลังจากนั้นก็เอาเท่าอัฐิเนี่ยค่ะไปทำบุญต่อที่ศาลา
เพื่อให้พระสวดถวายทานให้กับวิญญาณของน้อง
ครอบครัวบอกแบบนี้นะคะว่าพ่อตั้งใจไว้แล้วคุยกับคุณแม่แล้ว
จะไม่เอาอัฐิน้องไปลอยอังคารกลัวว่าน้องจะหนาว
แต่จะไปฝังไว้ใต้ต้นโพใหญ่น้องจะได้อยู่ใต้ต้นโพอย่างร่มเย็นเป็นสุข

หลังจากที่ครอบครัวได้จัดการธุระทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปบวช
คุณแม่บอกว่าจะไปบวชชีพราม ห้าถึงเจ็ด วัน
ตั้งใจจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็ถามคุณพ่อคุณแม่หลังจากที่น้องจากไปเนี่ย
วันที่ผ่านมาน้องมีมาหาบ้างไหม
คุณพ่อคุณแม่บอกนะคะว่าน้องไม่เคยมาเข้าฝันเลย
ก็คิดว่าเขาน่าจะไปอยู่ในพบภูมิที่ดีแล้ว
แล้วหลังจากนี้แม่ก็บอกว่าจะกลับไปทำงานเหมือนเดิม
แต่จะขอย้ายสาขาไปทำที่ใหม่
เพราะว่าแม่บอกว่าถ้าเกิดจะให้กลับไป
ไปทำที่ร้านสุกี้ที่โรบินสันลบบุรีที่เดิมเนี่ย

แค่ผ่านหน้าโรบินสันภาพเหตุการณ์เนี่ยมัน

คงจะต้องย้ายไปที่สาขาใหม่แล้วนะฮะ
เพราะที่ทำงานเดิมมันอยู่ที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็อยากให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยได้รับกรรม อยากให้จับกลุ่มตัวคนร้ายได้โดยเร็วนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ห้าแล้วนะฮะในการที่ตำรวจทำหน้าที่ใน
การสืบสวนแล้วก็พยายามตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
มันมีข่าวออกมาว่าตำรวจนำตัวของผู้ชายคนหนึ่งมาสอบปากคำ

และตำรวจมีผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนร้ายอยู่สามราย
เป็นทั้งพลเรือนลูกผู้มีอิทธิพลแล้วก็คนในเครื่องแบบ
แต่ทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ลบบุรีนะครับ
ความเป็นจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ก็ต้องติดตามรายละเอียดได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนิน

รายงานสดมาจากสพเมืองลบบุรีครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีบอกนะครับว่า
ตอนนี้มีการไปพิสูจน์ทราบพื้นที่เป้าหมาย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
เผยความคืบหน้าคดีคนร้ายชิงทองในห้างโรบินสันหลังผ่านมานานกว่าห้าวันแล้วนะครับโดยตอนนี้ชุดสืบสวนมีการเข้าไปตรวจพิสูจน์ทราบทั้งสอบถามพยานและหาหลักฐานในพื้นที่เป้าหมายหลายจุดแล้วซึ่งตำรวจบอกว่าทำมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุไม่เพียงเฉพาะค่ายทหารหรือสนามยิงปืนต่างๆแต่ยังรวมถึงพื้นที่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับ
เพื่อดูระดับความสูงท่าทางและการเคลื่อนไหวของร่างกาย
เพื่อเป็นข้อมูลนำไปเปรียบเทียบกับชายผู้ต้องสงสัย
ชุดสืบสวนเห็นถึงลักษณะที่ชัดเจนยิ่งขึ้น

ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีครับ
ก็ไปจำลองจำลองสถานการณ์จำลองการแต่งตัว

ในคดีสำคัญต่างเราก็เราก็ปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ก็ดูเกี่ยวกับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างว่าเป็นไงบ้างนะครับให้

จนผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ในในด้านต่างได้รู้
เพราะว่าคนปฏิบัติหน้าที่มันต้องเห็นภาพ
ถ้าถ้าผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่เห็นภาพเนี่ย
เขาก็จะปฏิบัติทางด้านอื่นไม่ไม่ได้เต็มที่นะฮะ
ก็ให้เห็นให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับให้ให้ชัดเจน

ที่ตำรวจนำหุ่นพลาสติกมาจำลองนั้น
เพราะตอนนี้ชุดสืบสวนสืบจนไปถึงต้นทางของเครื่องแต่งกายคนร้าย

วันเกิดเหตุที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในพื้นที่พุทธบาทจังหวัดสระบุรี
โดยแต่งเครื่องแต่งกายขออภัยครับ
โดยเครื่องแต่งกายนั้นเป็นของปลอมทำเรียนแบบยี่ห้อดัง
โดยชุดสืบสวนไปตรวจสอบเสื้อผ้าที่ร้านนี้มา
แล้วนำหุ่นที่มีลักษณะรูปภัณฑ์ของคนร้าย
จำลองการสวมใส่ให้เป็นลักษณะเดียวกับคนร้าย
เพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้น
จากข้อมูลการสืบสวนที่เราได้รับตอนนี้
ตำรวจรู้ถึงตัวของผู้ต้องสงสัยแล้วซึ่งมีอยู่สามคน
คนแรกเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในจังหวัด
ซึ่งตำรวจสืบสวนจากท่าทีการเดินคล้ายกับคนร้าย

และคนสุดท้ายคือคนที่สามเป็นพลเรือนธรรมดา
ซึ่งผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนพักอยู่ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีด้วย
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลของชุดสืบสวนบอกนะครับว่า
ซึ่งให้การเป็นประโยชน์มากพอสมควร

โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารเป็นผู้พามา

เพื่อหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
กับชุดสืบสวนคลี่คลายคดีอีกครั้งครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูทรลบบุรีครับ
นะครับเรื่องของการติดตามคดีเนี่ย

เพราะข้อมูลมันหลั่งไหลออกมาเยอะเลย

เราก็ยังเอ๊ะตกลงว่ายังไงกันแน่ในการทำงานของตำรวจนะครับ

ตอนสักประมาณเก้าโมงเช้าออกมาแถลง
บอกว่ากระแสข่าวที่มีการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำนั้น
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเชิญบุคคลใดเข้ามาสอบปากคำเลย

หรือเป็นเพียงการพิสูจน์ทราบข้อมูลเพียงเท่านั้น
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครและอย่างไร
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด
คุณผู้ชมตีกรอบให้แคบลงมันแบ่งเป็นประเด็นอะไรได้บ้าง
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าในพื้นที่มันมีอยู่กี่คัน
คือเรื่องของทั้งตัวรถจักรยานยนต์เส้นทางการขี่รถหนี
แล้วก็มีการนำจักรยานยนต์คล้ายรถคนร้ายไปเก็บซ่อนไว้บ้านหลังหนึ่ง
แต่เจ้าหน้าที่ยังไปตรวจไม่พบอันนี้เป็นเรื่องของรถจักรยานยนต์
เรื่องของปืนที่ใช้ก็มี กำจัดวงแคบลง สามร้อยกระบอกค่ะ
จำกัดวงแคบลงตอนนี้เท่าที่ดู
เหลือปืนสิบสามกระบอกที่เป็นรุ่นเดียวกันในลบบุรี
ทีนี้ก็ต้องไปแกะรอยต่อแล้วว่าหัวกระสุนที่มันฝังอยู่ในศพ
ผ่าพิสูจน์มาแล้วมาเทียบเคียงกับปืนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมไปดู
สรุปให้คุณผู้ชมได้เข้าใจทีละประเด็นกันเลยละกันนะคะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยถือว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดชุดใหม่
ทีมข่าวของเราได้รับข้อมูลนี้มานะคะจากตำรวจชุดคลี่คลายคดี
ก็หลักฐานใหม่เนี่ยนะคะนี่เลย
อันนี้เวลาเนี่ยสามทุ่มสิบเจ็ดนาที
ก็จะเห็นเป็นรถฟีโน่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเนี่ยขี่ผ่านไปบนถนนพญาพิชัยดาบหัก
ก็มุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลอนันทมหิดล

กล้องเนี่ยจับภาพได้ช่วงสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีสามสิบสองวินาที

มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คนร้ายขับรถหลบหนี

เขาได้มาจากร้านค้าแห่งหนึ่งที่อยู่ริมถนน
อยู่ห่างจากถนนพระยาพิชัยดาบหักไปสักประมาณห้าสิบเมตร

อยู่ไม่ห่างจากทางเข้าค่ายทหารแล้วก็โรงพยาบาลอนันทมหิดล
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมันอยู่ในระยะค่อนข้างไกล

พอได้ข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะคะตำรวจก็
มีการจัดกำลังชุดสืบสวนแล้วก็กระจายกำลังไปเลยค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปหาข้อมูล
อย่างการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุไปสอบปากคำพยานแวดล้อม
สอบถามไปเนี่ยเกือบยี่สิบปากแล้วก็ไปไล่ดูเลยนะ
เช็คกล้องวงจรปิดที่ลบบุรีเนี่ย
ดูว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่จุดไหนอย่างไรบ้าง
จนไปถึงพื้นที่จังหวัดข้างเคียง
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าขอก่อน
ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรนะคะ
ซึ่งการทำงานเขาก็ระดมทีมสืบสวน

แบ่งเป็นโซนช่วยกันไปหาข้อมูล
แล้วเรื่องนี้พบตรกำชับแล้วนะคะ
ว่าให้ทุกภาคส่วนทำงานให้รวดเร็ว
แล้วก็ให้รัดกลุ่มมากที่สุดด้วยนะคะ
สำหรับในประเด็นของรถจักรยานยนต์
ตำรวจได้ไปขอประวัติผู้ซื้อรถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
จากร้านรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอเมืองลบบุรี
เพื่อนำไปตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนร้ายหรือไม่
ทั้งนี้ลักษณะของรถจักรยานยนต์ฟีโน่รุ่นเดียวกับของคนร้าย
จากการตรวจสอบพบว่าในจังหวัดลบบุรีมีอยู่ประมาณ แปดร้อย คัน
ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบผู้ครอบครองรถทั้งหมด
และหากพบว่าเจ้าของคันใดมีส่วนเกี่ยวข้อง

อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีผู้เชี่ยวชาญจับสังเกต
คือเรื่องของริบบิ้นที่ติดที่กระเป๋าเป้ของคนร้าย
ที่มีแถบริบบิ้นสีเขียวในลักษณะคล้ายแท็กกระเป๋า
ที่เป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งกลุ่มแข่งขัน
ซึ่งส่วนนี้นะฮะอาจจะเป็นหลักฐานที่จะทำให้ตำรวจสามารถตีกรอบให้แคบลง
ในการติดตามตัวคนร้ายนะครับว่าแข่งขันอะไร
แล้วก็ยังไงแบ่งกลุ่มอะไรยังไงเขาอยู่กลุ่มไหนนะฮะ
อกจากนี้ชุดสืบสวนมีการตรวจสอบผู้ครอบครองปืนขนาด เก้า มม.

เพราะว่าในจังหวัดลบบุรีมีปืนรุ่นนี้จดทะเบียนครอบครองมากถึงสามร้อยคน
โดยไม่มีใช้ในหน่วยงานราชการ
แต่ตำรวจมีข้อมูลทางลับที่ลึกลงไปอีก
ในการแบ่งแยกจำนวนผู้ต้องสงสัยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจาก สามร้อย คน
ตอนนี้เหลือสิบสามคนนะครับ
อันนี้ปืนไปแล้วต่อไปก็ต้องไปดูที่กระสุนหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ประเด็นกระสุนปืนเนี่ยตำรวจเขาก็มีข้อมูลค่ะ
ว่าตอนนี้มีบุคคลใดบ้างที่ใช้กระสุนแบบนี้
รวมถึงมีใครที่หายตัวไปหลังจากที่เกิดเหตุไหม
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนในตัวผู้ต้องสงสัยบางคนนะคะ
แล้วก็ จากข้อมูลเนี่ยทราบว่ามีคนคนหนึ่งที่หายตัวไป
แล้วก็ขายกระสุนปืนหนีไปแล้วด้วย
แต่จากข้อมูลทั้งหมดนะคะก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก
ดังนั้นจะต้องมีการเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำ

เพราะว่าอย่างกรณีกระสุนต้องมีการไปประสาน
เพื่อเรื่องของการผ่าชนะสูตรศพ
แล้วก็มาเทียบเคียงกันว่าหัวกระสุนจากปืนนี้
กับหัวกระสุนที่พบในศพเป็นแบบเดียวกันหรือไม่
เรื่องนี้นะคะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ตำรวจบอกว่าอีกสองวันจะมีความชัดเจน

แต่ว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุมาหรือไม่นั้น
พลเอกประวิตรบอกว่าอยากให้รอฟังการแถลงข่าว
คดีนี้ตำรวจใช้ความพยายามในการทำงานเต็มที่
แต่ตอนนี้ยังไม่อยากสรุปว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นพลเรือนหรือเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ
ความคืบหน้าในเรื่องของคดีชิงทองนะครับ